ที่กาญจนดิตสุราธานีเมื่อคืนนี้เกิดเหตุระทึกฮะไฟไหม้เนี่ยรุนแรงเหลือเกิน
ชาวบ้านบอกไม่รู้ว่าพลังมาจากไหนฮะหนีไฟหนีตายแบกของออกมาทุลักทุเลครับ

ใหญ่และแบกของย้ายใหญ่ต้องเข้าใจเขาว่าย้ายใหญ่ย้ายใหญ่คืออะไรฮะ
บางคนเนี่ยแบกโซฟามาแบกโซฟาซึ่งมีคนป่วยนอนอยู่บนโซฟา

แบกได้คือโดยปกติต้อง สี่ห้า คนเป็นอย่างน้อยเพราะมีคนป่วยนอนข้างบน
แต่ว่ารอบนี้สองคนหัวท้ายแบก หนีออกมาเลยฮะไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน
เป็นเหตุการณ์สะเทือนระทึกขวัญเมื่อคืนนี้ตลาดกาญจนดิต
ก็คือเทศบาลกาญจนดิตอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ตามรายงานบอกว่าต้นเพลิงเนี่ยมาจากร้านกาญจนาพันธ์ค้าวัสดุเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแปด
ว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอกาญจนดิษฐ์บอกไม่ต้องนอนแล้ว
เมื่อคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนมาอำนวยการดับไฟด้วยตัวเอง
ดับเพลิง สี่ห้า คันฮะเร่งมือสกัดเพลิงเพราะต้องเร่ง
ไม่เร่งไม่ได้มันลามแล้วไฟมันเริ่มลามแล้วลามไปไหน
ลามไปร้านผ้าม่านซึ่งอยู่ใกล้ใกล้คือเดิมทีเนี่ย
ร้านค้าวัสดุที่ว่านี้ไฟมันก็โหมรุนแรงอยู่แล้ว
ถ้าหากไหม้ลามไปถึงร้านผ้าม่านข้างอีกอันนี้จะยุ่งครับ
แต่สุดท้ายแล้วระดมรถดับเพลิงมาห้าคัน
สามารถคุมสถานการณ์ไว้ได้ภายในเวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ
บอกระหว่างที่ไฟโหมเนี่ยชาวบ้านเขาก็หนีตายกันอลละหมานพอสมควร
คุณคุณคุณานนท์ม่วงพลึกคุณคุณานนท์เนี่ยบ้านอยู่ตรงข้าม
และคุณคุณานนท์เป็นหลานของเจ้าของร้านวัสดุพันธุ์ที่เป็นต้นเพลิง
บอกเห็นมาตั้งแต่ประมาณสักเกือบจะทุ่มหนึ่ง
ไฟเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงแล้วนะครับก็พยายามที่จะตามคนมาให้การช่วยเหลือ
ขนข้าวขนของก็เอาไม่อยู่ไม่ทันจริงกับเหตุการณ์นี้
และใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเสร็จจึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีครับ